ซึ่งแบบถ้าเกิดคนเคยดูความจิ้นของบีฟิล์มในเมีย สองพันสิบแปด ใช่ไหมคะ
แต่ว่าเรื่องนี้มันจะเป็นแบบจิ้นที่แบบมันตลก
มาดูแล้วแบบเฮ้ยเล่นได้ไงอะไรอย่างเงี้ยขำ
มันอ่านแล้วขำดีอะ เรื่องที่แบบว่าโหพี่เล่นเป็นตัวพี่สีคนมาก

เอาเมื่อกี้ยังไม่เห็นตัวอย่างก็เลยพูดอะไรไม่ได้มากเหมือนกัน

แต่ว่าตอนตอนถ่ายทำก็คือเหมือนแบบเขาก็ request เลยว่าแต่งหน้าน้อยมาก
อาจจะมีแบบแป้งเบาๆเป็นแป้งแบบแป้งเด็กอะไรอย่างเงี้ย
แป้งแบบผิวๆธรรมดาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่กังวลเลยค่ะเพราะว่ามันเป็นอาชีพเรานักแสดง

คาแรคเตอร์มันให้มาไม่สวยเราก็ต้องไม่สวย
เราก็ต้องเล่นแบบนั้นใช่

มาเล่นนะคะ แล้วเล่นเก่งมากแล้วเล่นเป็น
อิน character เหมือน cast

เรื่องนี้บีคิดว่ามันมันค่อนข้างลงตัวมาก
เพราะว่าเราเป็นนักแสดงเวลาเราทำงานเราคาดหวังอยู่แล้ว
อยากให้คนดูรู้สึกว่าสนุกกับละครหรือผลงานที่เราทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ว่ามันจะได้เรตติ้งเท่าเรื่องก่อนไหม
อย่างตอนเมียมันจะเป็นแบบโรแมนติกอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
แต่ว่าเรื่องนี้ค่ะอย่างเรื่องบุษบาเนี่ย
มันเป็น มันตลก

บอกเลยว่าขำอยากดูแล้วให้ขำตัวเอง

อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ ต้องลองดูค่ะ เริ่มเริ่มมา tie-in เต็มเลยเนาะ เริ่มมา tie-in แบบเต็มเลย อะไรนะคะ อ๋อtie-in เพราะว่ามันเป็นเกี่ยวกับอาหารนะคะ ใช่ เรื่องนี้เป็นเป็นเชฟที่แบบเก่งมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถามเรื่องคอมเมนต์เกรียนเข้ามาหน่อย เกรียน

เราไม่ค่อยมีอะ เราไม่ค่อยมีอะ
อ๋อ ถ้าเป็นเมื่อก่อนอะก็จะตอบโต้
แต่ว่าก็จะพูดด้วยภาษาคนภาษาสุภาพ
แต่ว่าถ้าไม่ได้รุนแรงมากก็เฉย
บ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หมายถึงทวิตเตอร์หรือเปล่า อ๋อทวิตเตอร์เหรอคะ ใช่ใช่ใช่
ก็คือเอาจริงไม่ได้สนใจเลย
จริงๆบางทีบางอันตอบไปเพราะว่า

ว่าถามว่าโกรธหรือเกลียดเขาไหม

บอกเลยว่าไม่ได้อยู่ในสายตา
ไม่ได้คิดไม่ได้รู้สึกอะไรทั้งสิ้น
โซเชียลมีเดียมากแล้วเรารู้ตัวว่าเราแบบเรารู้ตัวเรามีจุดยืน
แล้วเราค่อนข้างสตรองมากเขารู้ตัวว่าเป็นคนค่อนข้างสตรอง
แต่ว่าก็ไม่ได้แบบว่าไม่ได้เห็นใจไม่ใช่ไม่เห็นใจคนที่เข้ามาโพสต์หาเรานะคะก็เห็นใจ
แต่บางทีเนี่ยความสุขของเราต้องยึดติดไว้เลย
ยิ่งเราทำงานตรงนี้เรามัวแต่ไปคิดว่าเราจะต้องทำให้คนอื่นมีความสุข

อะไรที่คนอื่นที่คาดหวังจะให้เราทำ

ตอบแก้เครียดเป็นเป็นการเป็นอีกทาง
หนึ่งที่หลายๆคนอาจจะไม่กล้าทำอย่างเราก็ได้แต่เรารู้สึกว่า เราไม่ได้ดี

แล้วดูผลงานของเราส่วนเรื่องส่วนตัวขอเถอะให้เป็นเรื่อง

ส่วนตัวของเราเราขอเถอะมันความสุขของเราอย่า
ก้าวก่ายเลย คุณก็ต้องการความสุขความส่วนตัวของตัวเองใช่ไหมคะเราเป็นคนเหมือนกันเราทำ
ให้เข้าใจอะเราไม่ได้แบบไปทำร้ายใครอยู่แล้วแต่อย่ามา
ทำร้ายเรา เพราะว่าถ้ามันทำร้ายเรา เราก็อาจจะเอาคืนบ้าง แต่ว่าก็
ไปแฟนคลับเขา support แล้วก็ไปช่วยลุมถล่ม ว่า
เขาแบบมีสติปัญญา

ว่าเอออายุประมาณขนาดนี้แล้วทำไมอะเราก็อยากจะถ่ายเก็บไว้บ้างอะไรอย่างเงี้ย

แต่ว่ารูปทุกรูปที่บีลงเนี่ยโทษทีค่ะรูปทุกรูปที่บีลงเนี่ย
ก็จะลงแบบไม่ได้เห็นเป้าเลย

ถึงจะนมเล็กแต่ก็ดูเซ็กซี่ได้ อะใช่ไหม
ชุดมันเริ่ม ซักแล้วหดเรื่อยๆค่ะ ค่ะ ยังไง เดี๋ยวมีอีกค่ะเดี๋ยวไป

ไม่ได้รู้สึกว่าอยากถ่ายเป็นแบบเป็นอัลบั้มเก็บขนาดนั้นค่ะ

ใช่ค่ะใช่ค่ะแต่ว่าเป็นน่ารักอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเหมือนแบบ
เรามีโซเชียลมีเดียของตัวเองแล้วอะไรอย่างเงี้ยเราอยากทำอะไร
ถ่ายอะไรอะไรอย่างเงี้ยก็ลงก็เลือกรูปนิดนึงที่แบบพอประ

เพราะก่อนหน้านี้ยังไม่เลิกก็ถ่ายลง

ยาวไหมหรอบอกไม่ได้ค่ะบอกไม่ได้ มันเป็นเรื่องของอนาคต
ไม่มีนะ
เอาไว้ที่เจอที่ใช่จริงๆแล้วเดี๋ยวจะบอกแน่นอนแต่ว่าตอนนี้มันยังแบบไม่รู้สึกว่ามีอะไรอย่างเงี้ยค่ะสนุก
สนุกไปก่อน ใช้ชีวิตให้เต็มที่มีความสุขกับสิ่งที่ทำอะไรอย่างเงี้ย
ครับ